กรณีของอาร์มชุติมากับนายห้างประจักรชัยนะฮะ

อามนายห้างลงเอยด้วยดีตกลงฉีกสัญญาเป็นศิลปินอิสระ
ใช่หลังจากนี้ก็ไปรับงานได้ร้องเพลงที่เธอแต่งได้ นะครับ
แต่ว่าสัญญาที่เคยมีการเซ็นกันไว้
ซึ่งเซ็นกันไว้ สิบสาม พฤษภาคมปี ห้าเก้า และเซ็นกันไว้ ห้า ปีนะคุณ
จริงแล้วอาร์มจะสามารถที่จะเป็นนักร้องอิสระได้
ในอีก สอง ปี เจ็ด เดือนข้างหน้า คือน่าจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนปี หกสี่
เพราะถือว่าสัญญาจะหมดจริงนะครับ
แต่ข้อตกลงในเพลงต่างนานาแล้วก็เพลงดังสามเพลง
ก็มีข้อตกลงที่เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับนายห้างประจักรชัยคุณอาร์มชุติมา
มาเจอมาเจอกันมาพร้อมกับทนายความทั้งสองฝ่ายแล้วครับ
ทั้งนายอาชียะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
ที่ดูแลเรื่องคดีให้คุณอามนะครับแล้วก็ทนายสงกรานนะครับ
ทางฝั่งของนายห้างเองก็มีนายห้างประจักษ์ชัยนวรัฐ
เจ้าของค่ายหายทองคำมาพร้อมกับนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ
ทนายความของค่ายหายทองคำนะครับ
สำหรับข้อตกลงก็เป็นข้อตกลงที่ยุติลงด้วยดีนะคุณ
ก็ทั้งสองฝ่ายตกลงยกเลิกสัญญาจ้างศิลปินนักร้อง
ฉบับวันที่ สิบสาม พฤษภาคมปี ห้าเก้า
โดยตกลงร่วมกันว่าเมื่อยกเลิกสัญญาต่อกันแล้ว
ผลประโยชน์และค่าตอบแทนต่างในการร้องเพลง
ดนตรีตามงานที่เกี่ยวกับเพลง
หรืองานที่เกี่ยวกับการแสดงของน้องอาร์ม
ให้ถือเป็นของน้องอาร์มแต่เพียงฝ่ายเดียว
ส่วนการแสดงคอนเสิร์ตของอาร์มชุติมา
จะต้องไม่เอาสัญลักษณ์หรือนำลิขสิทธิ์
ในความเป็นตัวตนของค่ายเพลงหายทองคำไปใช้
ในการแสดงและการสนับสนุนทางผลประโยชน์นะครับ
ส่วนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงที่อาร์มเป็นผู้แต่ง
มีเพลงอะไรบ้างเพลง สามเพลงค่ะ ก็มีเพลงผู้สาวขาเลาะอันนี้ดังเลย
อดีตเคยพังแล้วก็เพลงภาพเก่านั่นเอง ก็ดังเหมือนกันนะฮะ
ห้างประจักรชัยถือว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงทั้ง๓

มีกำหนดระยะเวลา เก้า ปีนับตั้งแต่วันที่เซ็นสัญญาฉบับนี้เป็นต้นไป
แต่ก็ยินยอมให้อาร์มร้องทั้งสามเพลงนี้ได้
ร้องได้นะยกเว้นการไปออกเทปใหม่ไม่สามารถทำได้
ต้องได้รับคำยินยอมจากนายห้างประจักรชัยก่อน
และเมื่อครบกำหนดเวลาลิขสิทธิ์เพลงระยะเวลา เก้า ปีสิ้นสุดลง
ลิขสิทธิ์บทเพลงทั้งสามจะตกเป็นสิทธิ์ของอาร์มชุติมาแต่เพียงผู้เดียว

ใช่ครับเอาให้หมดอะไรไปก่อนเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานนี้อาร์มก็ถือว่าโล่งอก
บอกว่าดีใจมากขอบคุณทุกคนจริง
ที่ทำให้การฟ้องร้องมันยุติลงนะครับ
ฟังเสียงของอาร์มชุติมาก่อนเลยฮะ
ตอนนั้นที่ยังไม่ฟ้องอาจารย์เพราะว่า
หนูก็ยังรอโอกาสจากอาจารย์
แล้วก็ยังเคารพอาจารย์อยู่
ดีใจเป็นวันที่รอคอยมานาน
ยืนยันคำเดิมว่าหนูอยากได้อิสรภาพค่ะ
ก็ในสัญญา สอง ปี เจ็ด เดือน

ก็ยืนยันคำเดิมค่ะว่าจะ
ไม่เซ็นสัญญากับค่ายอื่นๆ
แต่ละเดือนนะคะ เดือนละ ห้า คิว
หนูก็จะทำงาน
ร่วมกันกับทางอาจารย์นะคะ ด้วยวาสนาด้วยบุญเราอาจจะมาถึงแค่
ถึงแล้วก็ยังทุกภาพที่มันเด้งขึ้นมาก็เป็นความทรงจำไม่เป็นไรครับ
มีโอกาสก็ค่อยว่ากันครับอยู่ที่น้องครับ
เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าค่ะ
ในห้างประจักรชัยบอกว่าอยากรับใจจะขาด
เพราะว่ามีคำถามว่าอนาคตจะกลับมาเซ็น
หรือไม่นั้นคือในห้างบอกว่าช่วงนี้หลังจากที่เป็นข่าวเนี่ย
เข้าวัดบ่อยมีพระท่านก็มาเตือนสติว่าทุกคนต้องก้าวเดินต่อไป
คุณอยู่ในวงการเพลงใช่ไหมอาร์มก็ต้องก้าวเดินต่อไป
ห้างก็ต้องก้าวเดินต่อไปดังนั้นในห้างก็เลยบอกว่า
ใจเย็นขึ้นนะครับแล้วก็ยังรักกันได้ยังกินข้าวกันได้
น้องยังเป็นคนที่เรารักอยู่นะครับ
ส่วนคุณอาร์มก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็วันนี้เป็นวันที่รอคอยนะครับ
ตอนนี้ไม่มีอะไรติดค้างคาใจแล้วพอใจแล้วในจุดนี้
คือเรื่องของสัญญาของอาร์มกับสัญญาของหายทองคำเนี่ย
กันไว้ สิบสาม พฤษภาคมปี ห้าเก้า ตามสัญญาก็คือ ห้า ปี
ถ้าจะหมดจริงคือมิถุนายนปีหกสี่ถูกต้องไหม?
ดังนั้นถ้านับจากเวลาเมื่อวานนี้ที่มีการแถลงกันเรียบร้อยเนี่ย
ก็จะเหลืออีกสองปีเจ็ดเดือน ก็ทางห้างหายทองเอ่อทางค่ายหายทองคำเนี่ย
ก็อนุโลมน้องไงคือน้องก็ไปรับงานได้นะแต่ต้องแบ่งคิว
ร่วมงานกับหายทองคำสักห้าคิวต่อเดือน
ในลักษณะของการว่าจ้าง นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ไปรับงานได้
แต่ถ้าผ่าน สอง ปี เจ็ด เดือนไปแล้วเรียบร้อยแล้ว มิถุนายน หกสี่ ไปเรียบร้อยแล้ว
น้องอาร์มจะไม่สังกัดค่ายหายทองคำแล้วนะครับ
และจะไปสังกัดค่ายเพลงอื่นหรือว่าค่ายเพลงของตัวเอง
ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ
แต่ว่าแม้ว่าภาพแล้วก็คำให้สัมภาษณ์จะออกมาดู
เหมือนว่าทุกอย่างจะจบลงอย่างสวยงาม
หลังจากเป็นข่าวฟ้องร้องกันมา ห้าหก เดือนเนี่ยนะฮะ
แต่ก็ไม่วายทำเอาโซเชียลเกิดความคล่องใจ
เมื่อนายห้างประจักรชัยได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
หลังจบการแถลงข่าวให้มีข้อได้สงสัยกันอีกนะครับ
ว่าเพื่อให้ถูกใจอาจไม่ถูกต้อง
ทำดีที่สุดแล้วผมชื่อประจักรชัยหายทองคำนายห้างยอดนิยม
แหมคุณคืออันนั้นเขาโพสต์ตอนเกือบสิบโมงใช่ไหม

เพราะเขาบอกว่าประจักรชัยลำไยหายอาม
เอาใหม่คุณผู้ชมประจักรชัยลำไยอาม
สวรรค์ส่งมาให้เราคู่กันแล้ว
วันนี้น้องมาเราดีใจน้องจากไปเราคิดถึง

เพราะเรื่องนี้จบด้วยดีไม่มีใครแพ้ไม่มีฉลองชัย
ทำงานวนไปขอให้น้องอาร์มโชคดี
ทนายทั้งสองฝ่ายก็บอกก็ดีใจเหมือนกันนะฮะ

ถ้าไม่งั้นคือต้องยื่นฟ้องคดีต่อสารกัน
เพื่อชี้สัญญาว่าเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรม
แต่สุดท้ายสามารถพูดคุย

ส่วนเรื่องของการเสียภาษีนะครับ

ภาษีของค่ายเพลงภาษีของน้องลำไย
ภาษีของในห้างประจักรชัย
ทนายบุญถาวรทนายของหายทองคำเนี่ย

มีเรื่องของการเสียภาษีอย่างถูกต้องเลย
ยินดีให้การตรวจสอบนะครับ

เพราะเราตามกันมาตลอดต่อเนื่องเหลือเกินนะคะ